ค่ะบรรยากาศที่ห้างเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังคึกคัก
และช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักของการแสดงบนเวทีนะคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมี
เขาก็พูดกันแบบนี้ ซึ่งด้านหลังของดิฉันนี่นะคะ ก็เป็นเวทีที่จัดกิจกรรมการแสดง อย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ ก็คือตรงจุดด้านหน้าตรงนู้น อันนี้มีคนกันซีแล้วหนึ่ง ด้านหน้าตรงนู้นนะคะ ก็จะมีเวทีซึ่งตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกนั่นเองค่ะ จะมีการแสดงสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป มีศิลปินนะคะ นักร้อง ชื่อดังนะคะ

ได้ค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ แบบไม่ได้มีหลายปีแล้ว มีทั้งคอนเสิร์ต มีทั้งอะไรก็สนุกมากเลยค่ะ
วันนี้หนูมาเริ่มเล่นน้ำตั้งแต่กี่โมง
เออเพิ่งมาประมาณห้าโมงค่ะ แต่ว่าเขาก็มีเล่นอยู่สักพักแล้วค่ะ
ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้มา สองสาม ปีแล้วค่ะตั้งแต่โควิดมา
อยากชวนคนที่ดูเราไหมว่าเออให้มาเที่ยวกันที่นี่เพราะว่างานจะมีถึงสามทุ่มครึ่ง

ซึ่งสำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยที่นี่นะคะก็ต้องบอกว่าเขาวางแผนไว้ดี
มีการ ตรวจที่จุดคัดกรองด้านหน้านะคะก็คือห้ามเอาอาวุธเข้ามา
แต่ยกเว้นเป็นปืนฉีดน้ำนะคะนำเข้ามาได้แล้วก็การฉีดโฟมนะคะ
ก็จะเป็นเป็นระยะเป็นระยะฉีดเป็นระยะตลอดทั้งคืนจนถึง
ช่วงเวลาจบงานเวลาสามทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้
เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปทำโฟมให้มันติดเนื้อติดตัว
จะได้ลงโซเชียลกันหลังจากนี้ได้ค่ะเพราะว่าทุกคนก็คือตั้งตารอ
ที่จะมาเล่นน้ำเล่นโฟมปาร์ตี้โฟมในงานนี้บางคนก็คือเอาโฟมมาติดหัวติดตัว
จะได้แบบถ่ายรูปลงเฟซบุ๊คเพื่อที่จะโชว์เพื่อน
อนค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ